ค่ะมาดูกันต่อกับครอบครัวนี้นะคะ

แต่คุณน้ำระพีพัฒน์ก็ไม่หวั่นค่ะ

งานหลักอย่างที่ทราบกันก็คืออยู่ฟาร์มระพีพัฒน์ที่จังหวัดนครนายกค่ะ
ฟาร์มแห่งนี้ก็อุดมไปด้วยควายคุณผู้ชม
เขาเลี้ยงควายเล่นหลายสิบตัวมาก
รวมไปถึงไก่ชนราคาแพงนะคะ
คุณน้ำเผยว่าช่วงที่ฝนตกหนักเนี่ย
โชคดีว่าน้ำไม่ได้ท่วมฟาร์มเขานะคะ

แต่ว่าที่เป็นห่วงก็คือลูกชาย

คือคุณพ่อต้องบังคับให้ใส่ชูชีพตลอดเวลาเข้าสวน
เพราะว่ากลัวลูกกระโดดลงเล่นน้ำแล้วหายไปค่ะ

น้องสาวน้องมาลีนนะคะ

พาขี่ควายรอบฟาร์มมาแล้วจ้า
โอ้โห
นครนายกมีแค่บางอำเภอครับ

ท่วมบ้างแต่ว่าตรงส่วนที่ผมอยู่เนี่ย

แต่ก็ถือว่าน้ำช่วงนี้ก็เยอะ
ปกติแล้วน้ำที่บ่อตรงหน้าฟาร์มนั้น
ค่อนข้างที่จะลงไปครึ่งแหละ

โดดน้ำชอบตอนนี้เล่นน้ำอยู่ตรงหน้าบ้าน

คือกลัวว่าจะพ้นสายตาผู้ใหญ่
ต้องคอยให้น้องที่อยู่ในฟาร์มคอยดูกัน
ตลอดแล้วก็ซื้อชูชีพมาให้ตลอดแล้ว

ตอนนี้คือปิดเทอมช่วงนี้แล้วก็อีกไม่กี่วัน

เพราะว่าเด็กกับน้ำอันตรายมากเลยนะ